ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเป็นงานฉลองบวชพระแท้นะ
แต่ก็ยังเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
งานบวชนาคบวชพระงานวัดต่างนานาเนี่ยมักจะมีคนไปตีกัน
แต่คราวนี้หนักข้อเพราะว่ามีคนเสียชีวิตนะคะคือในงานฉลองบวชพระที่ปฐุมธานีเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งพุ่งเข้าใส่ฝูงชนเลยอืม
มีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยพุ่งเข้าใส่ไม่พอลงไป
อารวาสหาเรื่องเอามีดไล่ฟันสุดท้ายพยายามจะขับรถเก๋งหนี
แต่ก็โดนคนเขาล้อมเอาไว้นะคะก็เลยทำได้แค่เปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีออกไปค่ะ
เป็นทหารด้วยนะคะมียศสิบตรี เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
และกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลงก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
สามคนด้วยกันนะคะคือเป็นเหตุทะเลาะวิวาสในงานเลี้ยงบวชพระ
บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติในเทศบาลเมืองท่าโขลงตำบลคลองหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะมีนายนพชัยมีเคลือบอายุสิบแปดปี
คนนี้เนี่ยถูกรถเฉียวชนมีอาการแน่นหน้าอกมีนายนิวัฒน์จอมมะเลื่อมอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้มีบาดแผลถูกฟันที่ใบหน้าแล้วก็มีนายชัยพัฒน์สิริปิอายุสิบเจ็ดปี
ถูกรถเฉียวชนจนศีรษะเนี่ยฉีกขาดแล้วก็ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายอาการสาหัสด้วย
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสพคลองหลวงเข้าตรวจสอบก็พบรถเก่งยี่ห้อ
ฮอนด้าสีเทาดำทะเบียนหนึ่งกไก่ออ่างสี่หกสองหนึ่ง
กรุงเทพมหานครนะคะสภาพรถเนี่ยยับเยินเลย
สภาพเหมือนถูกทุบจนเยินอะนะคะใกล้กันก็มีเก้าอี้หักพังระเนระนาด
แล้วก็หยดเลือดของผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ทั่วบริเวณ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถเก๋งคันนี้เข้ามาในงานค่ะ
คือขับพุ่งมาชนกลุ่มผู้บาดเจ็บที่ยืนอยู่ข้างอาคารเลย นายนพชัยที่บอกว่ามีอาการ
แน่นหน้าอกเนี่ยนะคะโดนรถทับอยู่ใต้ท้องรถเลยอะ
ตอนพุ่งเข้ามาเนี่ยค่ะสามคนเขายืนอยู่นายนพชัยเนี่ย
โดนรถทับอยู่ใต้ท้องรถจากนั้นคนที่ขับรถคันนี้
ก็ลงมาจากรถแล้วก็ใช้อาวุธมีดค่ะไล่ฟันกลุ่มวัยรุ่นบาดเจ็บไปสามคน
พอไล่ฟันจนได้ที่หนำใจตัวเองแล้วเนี่ยก็ขึ้นรถวิ่งหนีขึ้นรถ
พยายามจะขับรถหนีออกไป แต่คนที่อยู่ในงานเขาพยายามล้อมรถเอาไว้นะคะ
พยายามจะจับตัวเอาเก้าอี้พลาสติกหมวกกันน็อกต่างนานาเนี่ย
ทุบรถรถถึงได้มีสภาพยับเยินขนาดนั้น
แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังคงพยายามที่จะหลบหนีต่อนะคะ เนี่ย

แต่สุดท้ายเขาก็เลยอาศัยจังหวะชุนละมุนนี่แหละค่ะเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีออกมา เขาแทง น้องน้องคนหนึ่งโดนที่หน้าแล้วก็คือเหมือนจะมีมีเรื่องกันต่อ แต่ผมก็มามาเคลียร์ตรงนี้คือใจเย็นแต่เขาก็ขับรถชนเลย แต่ว่าที่
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ก็ไปดูพื้นที่ที่เจ้าภาพเข้าไปขอใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงในคืนเกิดเหตุ
แล้วก็ยังแตกกระจายคาอยู่ที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ถามกู้ภัยที่นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเขาบอกว่า
ก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เห็นเหมือนกันว่าผู้ชายขับรถเก๋งพุ่งเข้าไปชนกลุ่มวัยรุ่นที่ยืนอยู่ข้างอาคารเลย
แล้วก็ลงมาเอามีดไล่ฟันไล่แทงจนคนนึงที่มีบาดแผลศีรษะฉีกขาดแล้วก็โดนแทงที่หน้าอกซ้ายเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
มีวัยรุ่นขี่เข้ามาชนคนที่งานในงานครับงานบวชครับ
แล้วก็ชนเสร็จแล้วก็ชนซ้ำอีกทีนะครับแล้วก็เปิดประตูมาก็เอามีดแทงเลยแทงที่คนที่ตายครับ
โดนแทงที่นี่ครับโดนแทงที่หน้าอกฝั่งซ้ายครับทะลุไปถึงปอดครับ แล้วก็โดนแทงที่หน้าโดนฟันที่หน้าครับ
ร้อยตำรวจเอกชัยยันคุณรักษ์พนักงานสอบสวนสพคลองหลวงบอกนะคะว่า
ล่าสุดเนี่ยได้รับรายงานมาว่านายชัยพัฒน์วัย สิบเจ็ด ปี ที่มีบาดแผลถูกรถเฉี่ยวชนศีรษะฉีกขาด
แล้วก็โดนแทงหน้าอกซ้ายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ส่วนญาติของนายนิวัฒน์ผู้บาดเจ็บอีกคนนึงก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นก็รู้มาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นทหารยศสิบตรี
แต่ยังไม่รู้สังกัดแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
แต่พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับการสพคลองหลวง
ได้บอกกับทีมข่าวด้วยนะคะว่าญาติของผู้ก่อเหตุเนี่ยติดต่อขอมอบตัวแล้ว
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวอยู่
เมืองต้นคิดว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีเรื่องมีราวหรือว่าทะเลาะกันมาก่อน
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
อาจจะเคยทะเลาะกันมาก่อนมาแก้แค้นถึงกลางงานบวชแบบนี้เลยอะ
แล้วขับรถพุ่งเข้าชนกลุ่มคนเลยอะ